เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีเรื่องราวของการสร้างอาชีพนะคะ
อยู่ที่จังหวัดน้องบัวลำพู
ชายคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
มุ่งมั่นในการทำอาชีพก็คือเลี้ยงควาย
แต่ว่าควายที่เลี้ยงเนี่ยเน้นว่าส่งเข้าประกวดแต่ละตัว
โอ้โหเรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สวยงามชนะเลิศ

มพู สีมันออกชมพูอะ ควายเผือก เออสีก็จะไม่เหมือนปกติ ควาย เป็นควายเผือก

มีแต่ควายควายควายเท่านั้น

โอ้โหดูแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่า
ควายที่เห็นเนี่ยเป็นควายพันธุ์ดีเลี้ยงดูอย่างดี
ภายในฟาร์มควายชื่อว่าโนนคูณฟาร์มที่จังหวัดหนองคาย
เจ้าของฟาร์มก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะว่าเขาเลี้ยงดูประคบประงมเลี้ยงดูอย่างประนีต
ดูแลดีอย่างดีทุกขั้นตอน
โอ้โหเรียกว่าแทบจะไม่ให้ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันทีเดียวนะคะ

นี่แหละคุณกริตยะแก้ววังชัยนะคะ
หรือว่าคุณเต็งหนึ่งอายุแค่ยี่สิบเก้าปีนะ
เป็นนุ่มคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มควาย
เล่าให้ฟังบอกว่าเรียนจบมาด้านประสุทธิ์เลยคุณ
สายตรงมาเลยแต่ว่าไม่อยากทำงานที่อื่น
ตัดสินใจกลับมาบ้านเกิดที่หนองบัวลำพูก็เอาจริง
เอาจังกับการเลี้ยงควายแบบใหม่ค่ะ

เอาใจใส่เลี้ยงดูอาบน้ำขัดผิวทำสปาพาเดินเล่นกินลมชมวิว
ตอนเช้าตอนเย็นโอ้โหเรียกว่าใส่ใจกันทุกเวลาเลยนะคะ
และที่สำคัญก็คือมุ่งพัฒนาสายพันธุ์ควาย
ให้มีลักษณะที่เรียกว่าอุดมทัศนีควายไทย
เป็นยังไงฟังเสียงคุณเต็งหนึ่งกันหน่อย
อย คือเด่นๆก็คือหน้าตา ลำตัว หลักๆก็คือรูปร่างทั่วไปสูงใหญ่ยาว
นะครับ แล้วก็มีอุดมรัศนีครับเรื่องของ
อุดมทัศนีก็คือความเป็นเอกลักษณ์ของควายไทย
มีตาแต้ม มีแก้มจ้ำ มีสามบ้อง
ครับ อันนี้มันมันเกิดขึ้นมากับควายเลยหรือว่ามันเป็นสายพันธุ์ เป็นตาม
ภูมิปัญญาที่ ที่ตามตำรานะครับควายงามตามตำราเขาจะเขียนไว้อยู่
นี่เราก็ได้เห็นแล้วนะคุณลักษณะของอุดมทัศนีควายไทยเป็นยังไง
ปัจจุบันคุณเต็งหนึ่งเลี้ยงควายเอาไว้ในฟาร์มเนี่ยสิบสามตัว
ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่พันธุ์แล้วก็ยังมีลูกควายที่มีคนเขาจองเอาไว้แล้วด้วย
เจ้าลูกควายเผือก มีแต่คนจองราคาหนึ่งแสนบาทขนาดอายุไม่ถึงหนึ่งเดือนนี้นะคะ ครับ
ซึ่งคุณแต่งหนุ่มก็จะเลี้ยงต่อไปจนหย่านมแล้วค่อยให้เขามารับตัวไป

สำหรับควายฟาร์มควายแห่งนี้ค่ะจะใช้วิธีการเลี้ยงแบบครบวงจร
ก็คือมีแปลงปลูกย่ามีการตรวจเช็คสุขภาพของควายสม่ำเสมอเหมือนคนเลยล่ะคุณ
และก็ยังจำหน่ายลูกควายมุ่งพัฒนาการคัดเลือกควายเพื่อส่งเข้าประกวด
และนี่คุณค่ะดูโล่รางวัลด้วยรางวัล การันตีเลยอะ
มากมายนะคะได้มาหลายเวทีทีเดียวนะคะ
ซึ่งแต่ละตัวก็มีทั้งเป็นแชมป์บ้างเป็นแกรนแชมป์มาหลายสมัยบ้าง
เรียกว่าพ่อพันธุแม่พันธุ์ดีทั้งนั้น
ใครอยากจะได้พันควายดีแบบนี้เอาไปเลี้ยงต่อ
ต่อเอาไปสืบสารประเพณีอาชีพโบร่ำโบราณก็ลองดูได้เขาเป็นที่ปรึกษาให้เรา
จริงอาชีพเลี้ยงควายนี่เป็นอาชีพที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากแล้วนะ
พอได้เห็นแบบนี้นะนึกถึงย้อนไปตอนที่ผมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปตลาดนัดวัวควาย
กระบงกระบือเนี่ยนะโอ้โหเขาบอกเลยว่าราคาเนี่ยแพงนะ
อย่างที่คุณนิวนาวอ่านข่าวมาเมื่อสักครู่ตัวละเป็นแสนใช่ไหม
มีการประมูลไหม นั่นสิ ตัวเป็นล้านก็มี ขายดีๆเนี่ยนะครับ
ให้มันดีเนี่ยรูปลักษณะของมันตรงกับที่ตลาดต้องการ
โอ้โหแพงกว่ารถอีกอะ เออใช่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย